เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องระหว่างเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านทะเลาะกัน
แต่สาเหตุเขาบอกว่าเป็นเรื่องของสุนัข

แต่สุดท้ายมันจบลงด้วย
นำปืนมาขู่เลยค่ะ นี่นี่ นี่ เป็นไงเป็นไง อืมวันนี้ขี้บ้านตัวเองไงปกติมาขี้บ้านกู ปกติจะมาขี้ตรงนี้นี่หน้าบ้านนี่ตรงนี้เลยนี่
นี่ตรงนี้ วันนี้ขี้บ้านตัวเอง
ก็เจ้าสุนัขตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสีขาวน้ำตาลเนี่ยค่ะ
วิ่งข้ามจากบ้านหลังนึง มาอีกหลังนึง
แล้วก็มาขับถ่ายอยู่ที่บ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านเขาก็เลยไปคุยกับเจ้าของสุนัข
ว่าทำไมปล่อยให้สุนัขของตัวเองมาขับถ่ายที่บ้านอื่นล่ะ
เนี่ย ลุงเจ้าของสุนัขมาโวยวายใส่เพื่อนบ้านค่ะ
แล้วก็ปล่อยสุนัขพันธ์บางแก้วที่เลี้ยงไว้อีกหลายตัว
ให้วิ่งมาหาเพื่อนบ้าน
แล้วลุงรายนี้เดินออกมา
เหน็บอะไรไม่รู้ที่เอวนี่นะคะ

แล้วท้าทายเพื่อนบ้านให้มาเคลียร์ปัญหากัน
แต่ตัวเองท้าทายด้วยการที่เหมือนตัวเองเนี่ยเหน็บปืนเอาไว้ที่เอวอะ นี่นี่มาดูดิหมาใครมาขี้ไว้เนี่ยทุกวันเลยเนี่ย แจ้งความเลยดู
คือเรื่องราวนี้ก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้ส่วนใหญ่จะบอกเลยว่า

แต่เป็นความผิดที่เจ้าของสุนัข
ไม่ดูแลสุนัขของตัวเองให้ดี

พกปืนมาข่มขู่แบบนี้ได้อย่างไร

ก็เป็นเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะนายราชัน

คุณหมูบอกว่าปวดหัวมากเลย
ปวดหัวกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้
ก็แค่อยากจะเตือนว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักแถวคลองเก้า
ลำลูกกาปฐุมธานี ยี่สิบแปด สิงหาคม

หรือคุณหมูบอกว่าผมทนไม่ไหวแล้วนะ ครับ
ผมแจ้งตำรวจแล้วนะ หินเข้าไปในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมสร้างบ้านใช่ไหมพี่ทำบ้านแล้วมันมีเศษหินอะไรอย่างเงี้ยไปที่บ้านเขา อ่า ทำรั้วกั้นได้ไหมเนอะเอออาจจะต้องทำรั้วกั้นเหรอ บอกให้ลุงแกทำ อืม ค่ะ ให้ลุงแกรับ